บอกว่าคึกคักน่าดูเลยโดยเฉพาะผลไม้ไทยขายดีเป็นพิเศษเลยค่ะ
ต้องบอกว่าขายดีจริงนะคะสำหรับผลไม้ไทยในงานเทศกาลไทยที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น

การจัดงานเทศกาลไทยเมื่อ สิบแปด ปีก่อนเขาบอกนะคะว่า
ไม่เสียแรงจริงที่ตั้งใจผลักดันให้ผลไม้ไทย
ได้รับความนิยมในต่างแดน
เพื่อประเทศไทยเพื่อสินค้าไทย
เพื่อเกษตรกรไทยนะคะ
เพราะว่าหนึ่งถ้าการที่ว่าเราจะนำสินค้าเข้ามา
ถ้าเราไม่จัดงาน ในสวนอย่างนี้นะคะไม่จัดงานใหญ่อย่างนี้
คือเรียกว่าผู้บริโภคจะไม่รู้นะคะ
ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องให้เขาเนี่ยรู้ว่าผลไม้ไทยเป็นยังไง

ฉะนั้นเนี่ยคือจริงเมื่อสิบแปดปีที่แล้วก็ยังน้อยแล้วก็ยังสโขบเล็กกว่านี้
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีใจนะคะว่าที่ทางกระทรวงต่างประเทศจัดงบประมาณตรงนี้นะคะ
ที่มาช่วยแล้วก็ร้านค้าทุกคนก็สนใจนะคะ
ท่านถามว่าตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์ไว้มหาศาลค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งสินค้าขายดีในงานเทศกาลไทยก็คือผ้าบาติกค่ะ
ซึ่งนับเป็นโอกาสดีในการเปิดตลาดใหม่ของสินค้าโอท็อปใน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้

ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขานิยมสั่งซื้อไปตัดชุดกิโมโนกัน ก็ถือเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของสองชาติด้วยนะคะ
สิ่งที่เชื่อมโยงได้แน่นอนก็คือผ้าบาติกนะครับ
อันนั้นเมื่อปีที่แล้วมาเนี่ยเราได้มานำเสนอขายภาพเด็กที่จากที่นี่นะครับ
ปรากฏว่าพี่น้องชาวญี่ปุ่นผู้ประกอบการชาวญี่ปุ่น
เขาชอบลายผ้าบาติกมาก
เขาเลยขอความร่วมมือกับเรา
เชื่อมโยงกับชุดกิโมโนของเขา
ซึ่งใช้ผ้าไหมของที่นี่นะครับ
ประมาณสักสิบห้าหลาต่อหนึ่งคนเนี่ย
ให้ทางเราแล้วก็พี่น้องที่ปัตตานี
เพ้นสีให้ออกแบบลายให้แล้วมาแต่งชุดประจำชาติของเขา

ส่วนบรรยากาศเทศกาลไทยเพื่อร่วมเฉลิมฉลอง
ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยญี่ปุ่นวันสุดท้าย
คึกคักนะคะ เอกอัครราชทูตกรุงโตเกียวก็พอใจกับผลการจัดงาน
ประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ที่ดีของไทยในญี่ปุ่นได้
แล้วก็คาดว่ามีผู้ร่วมงานครั้งนี้เนี่ยมากกว่า สามแสน คนเลยค่ะ การไทยในปีนี้เนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่ นะครับเรากะว่ามีคนมาเนี่ยมากกว่าทุกปี โดยเฉพาะคาดว่าต้องเกิน สามแสนห้าหมื่น คนแน่นอนเลยครับ เรื่อง เงินสะพัดเนี่ยก็ เราไม่ได้
ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับร้านค้าต่างๆเนี่ยอาจจะนำสินค้าตัวอย่างมาแจกมา เผยแพร่ ความตระหนักรู้เกี่ยวกับประเทศไทย
ทั้งหน่วยราชการ พัดพัดภูฟ้ามูลนิธิ สายใจไทยต่างๆก็มาช่วยกัน
ส่งเสริมให้เป็นประเทศไทยเป็นที่ได้รู้จักในญี่ปุ่น
ใครที่พลาดงานเทศกาลไทยในกรุงโตเกียวครั้งนี้ไปอย่าเพิ่งเสียใจนะคะ
เพราะว่ายังมีโอกาสไปเที่ยวชมงานเทศกาลไทยนี้ได้ที่โอซาก้าในสัปดาห์หน้าค่ะ